แต่ปีนี้ทุเรียนจันทบุรีออกน้อยนะครับ
เพราะว่ามีพายุฝนฟ้าขนอง

และทำให้ทุเรียนเสียหาย

ทุเรียนร่วงหล่นลงมาแล้วนะครับ

ปีนี้คาดว่านักท่องเที่ยวจะมาที่สวนเยอะ

ตอนนักท่องเที่ยวไปฝนยังตกอยู่เลย
แต่เขาก็ต้องเตรียมผลไม้ไว้ให้ต้อนรับนักท่องเที่ยว

กับการเตรียมทุเรียนและผลไม้ต่าง
ก็เป็นการรวบรวมจากสวนที่อื่น

เอามารวมกันจำหน่ายตรงนี้เอามารวมกันเป็นบุฟเฟ่ตรงนี้เลย

ใช่ผมพาคุณผู้ชมไปที่สวนทุเรียน
สุดใจสวนบุฟเฟ่ทุเรียนขนาดใหญ่ในอำเภอแหลมสิงห์จังหวัดจันทบุรีแล้วครับ
เริ่มเปิดกันแล้วฮะตีละครั้งเป้ง

จะเปิดบุฟเฟ่ทุเรียนในวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม

เพราะว่าหลายคนหยุดก็ไปเที่ยวกันที่นี่ได้
ก็อาจจะต้องมีการรับซื้อทุเรียนจากสวนอื่น

เพราะว่าผลผลิตทุเรียนในพื้นที่จังหวัดจันทบุรี
ผลผลิตที่กำลังจะเก็บเกี่ยวต้นเดือนพฤษภาคมเนี่ยคุณ
หล่นร่วงเสียหายจากฝนที่ตกลงมาอย่างหนักนะครับ
เจ้าของสวนคือคุณออนอุสาสุดประเสริฐบอกว่า
ทางสวนพยายามขุดคูคลองรอบสวน
เพื่อช่วยระบายน้ำฝนแล้วก็รักษาคุณภาพของทุเรียน
ซึ่งปีนี้ปริมาณผลผลิตทุเรียนในสวนบนพื้นที่เจ็ดไร่ของเธอ
ว่าจะมีไม่เพียงพอต่อการนำมาใช้ในบุฟเฟ่ทุเรียน
ได้รับทุเรียนคุณภาพที่มีอายุ๑๓๐วันจากสวนอื่น
รองรับลูกค้าให้ได้รับประทานกันนะครับ
แต่ว่าลูกค้าจ๋าจองคิวล่วงหน้า๑สัปดาห์นะจ๊ะ

หนึ่งสัปดาห์เลยเหรอคะ เออนะฮะ
ใครที่ไปหน้างานคือจะไปพรุ่งนี้เลยไปเที่ยวเลย

แต่อาจจะไปทานบุฟเฟ่ไม่ได้เพราะเดี๋ยวมันหมด
เขาจัดคิวไว้แล้ว ใช่ และทีนี้บุฟเฟ่ต้องนั่งรถเข้าไปชมสวนข้างในก่อน
ถูกต้องครับ ชื่อดีนะสาวสุดใจนะครับ สวนของเขานะฮะ
ผลผลิตจะมีน้อยแต่ทางสวนยังคงราคา
บุฟเฟ่ทุเรียนหมอนทองและผลไม้ตามฤดูกาลแบบไม่อั้น
ที่หัวละห้าร้อยบาทเช่นเดิมนะครับ
ล่าสุดมียอดจองเข้ามาแล้ว สองพัน กว่าท่านนะคุณ

ทางด้านของนายรัฐไทยพงศักดิ์เจ้าของสวนทุเรียน
สวนอินซีสวนรัฐไทยจังหวัดจันทบุรีนี่เป็นอีกสวนนะ
บอกว่าปีนี้สวนทุเรียนกว่า สี่พันสามร้อย ต้น

ครึ่งหนึ่งนะร้อยละห้าสิบนะครับ เนื่องจากได้รับผลกระทบจากพายุฤดูร้อนที่มีฝนตกลงมาอย่างหนักมีลมกระโชกแรงพัดถล่มสวนทุเรียนทำให้ผลทุเรียนที่ใกล้เก็บเกี่ยวร่วงหล่นได้รับความเสียหายจำนวนมาก และก็ปริมาณน้ำฝนที่มากจนเกินไปนะฮะอาจจะส่งผลกระทบให้เนื้อทุเรียนเนี่ยมีสีซีด ครับ ครับ
ขณะนี้อยู่ระหว่างการประเมินการเก็บเกี่ยวผลผลิตอยู่

เบื้องต้นคาดว่าจะตัดทุเรียนในวันที่ สิบหก พฤษภาคมนี้
แต่ถ้าฝนตกทุกวันสลับกับแดดออก

ก็จะต้องเลื่อนการตัดทุเรียนให้เร็วขึ้น
มาตัดกันวันที่ สิบสาม พฤษภาคม
และถ้าอากาศปิดคือฝนตกมืดครึ้มตลอดเลยนะครับ
ส่งผลต่อการสุกก็ต้องเลื่อนการตัดออกไปอีก สามถึงห้า วัน
ก็ดูสภาพฟ้าฝนเป็นหลักด้วยนะครับ
ทุเรียนมีปัจจัยเรื่องของฟ้าฝนเป็นสิ่งสำคัญมากนะ
ปัจจุบันราคาทุเรียนหน้าสวนปีนี้
อยู่ที่กิโลกรัมละ๑๒๐บาท
จากปีที่แล้วกิโลกรัมละ๑๐๐บาทนะครับ
เพราะว่าผลผลิตออกมาน้อยราคาก็ต้องสูงขึ้นเป็นธรรมดานะครับ
โดยสวนจะมีการผลิตทุเรียนออกสู่ตลาดอีกครั้ง
ประมาณสิบตันหรือว่าหนึ่งหมื่นกิโลกรัม

ถึงช่วงเดือนมิถุนายนนี้จะเป็นสองล็อต
แต่ล็อตนี้กำลังเก็บเกี่ยวกันแล้วพฤษภาคมนะครับ
ก็รออีกล็อตหนึ่งมิถุนายนถึงจะได้ทานกัน

ตลาดในกรุงเทพตอนนี้เริ่มเยอะแล้วนะทุเรียนนะโดยเฉพาะ
หมอนทองนะลูกใหญ่ทั้งนั้นเลย
แต่เขาบอกว่าช่วงนี้อาจจะเป็นทุเรียนอ่อน